มีคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นคนอเมริกัน

แล้วอยู่ดีมีคนขับรถตุ๊กกับรถแดงเนี่ย

เธอว่าเธอตกใจมากเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วก็แชร์ไปในโลกโซเชียล

สำหรับกรณีเป็นรถรับจ้างรถโดยสารอะไรแบบนี้
เขาก็บอกว่ามันสะดวกจริง

เดียวก็มารับแล้วก็ไปส่งตามที่หมาย

เราไปดูคลิปเต็มเหตุการณ์นี้กันก่อนค่ะ

ห้ามพีซีโอเอกิโลมากิโลมา ทำไม แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ พี่ไม่มีสิทธิ์มาทำอย่างนี้กับผม กิโลมาล่ะกิโลมากิโลมา

น้องกำลังทำผิดสำเร็จแล้ว

น้องทำผิด ยิงอะไรยิงอะไรยิงมายิงลงมา ผมบอกเลยไง

คุณลุงก็คุยกับลูกค้าดิครับผมจะไปรู้เหรอ
น้องต้องบอกเปิ้ลแล้วน้องไปตอบห้าเปิ้ล
บอกให้เปิดลง โอเค มิสเตอร์เอา Cancel. Yeah, cancel.
ไม่ได้ต้องเอาลงก่อน ต้องเอาลงก่อน
ไม่ลงไม่จบ ไม่ลงไม่จบ น้องวิ่งไปลุงเจ็บเนี่ยน้องก็ต้องผิด ลูกน้องขอร้อง
ลุงขอน้องๆดีๆแล้ว เอาลง เอาลง
จบเอาลงก็จบ มามากิโลเอาเลี้ยวขวาพวกอาหารนี่มามามากิโลมาหานักเลงพอยิงมาเลย Careful, careful. What the fuck? Maybe just just just walk.
คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็ตกใจนะ
คือทั้งตุ๊กทั้งสี่ล้อแดงนี่มารุมกรับคาคันนี้กันหมด
ค่ะ คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะ

คือเหมือนกับว่าในต่างประเทศมันไม่เหมือนบ้านเราไง

เขาก็บอกสะดวกแต่ก็มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
ที่มาโดนรุมแล้วก็แบบดึงให้เธอลงจากรถเธอก็ตกใจ
คือในต่างประเทศเขาอาจจะจดทะเบียนของเขากัน
บ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียน
บรรดาแอปพลิเคชันเรียกใช้บริการรถรับจ้างทั้งหลายนะ
มุมของจะเป็นสามล้อแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์
เขาก็มองว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนมาแย่งผู้โดยสาร

เขาต้องขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกเสียภาษี
แต่ถ้าไปเจอแกรปคาร์แล้วใช้วิธีการอย่างนี้

แล้วเขาก็บอกว่าบางทีขึ้นบริการรถที่แบบเรียกทางแอปพลิเคชัน

ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุร้ายเกิดเหตุอาทยากรรม

อันนั้นในมุมของข้อถูกต้องตามกฎหมายนะ
แต่ถ้าคุณเจอแกรปคาร์แล้วคุณไปใช้วิธีการแบบเมื่อกี้
คุณก็ผิดเหมือนกัน ใช่ค่ะก็โดนคดีอาญาไปเหมือนกันเนี่ยค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนิน มันไม่ได้ไง

เป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็นั่งอยู่ในแกรปคาร์นะคะ ครับ
ชื่อนางสาวบริดนี่บอลเป็นชาวอเมริกันนะคะ
เขาก็บอกว่าคือเธออยู่แถวนิมารเหมินที่เชียงใหม่แหละ

เช่าบ้านพักที่เชียงใหม่มาสองปีแล้วนะคะ
วันเกิดเหตุเธอเดินทางจากอำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
มาต่อรถที่สถานีขนส่งอาเขตเธอก็เรียกใช้บริการแกรปคาร์
ระหว่างที่แกรปคาร์มารับเธอก็ขึ้นรถไป
แต่มีคนขับรถแดงรถตุ๊กรถแท็กซี่ยี่สิบกว่าคนนะคะ

พยายามจะเปิดประตูจะให้เธอลงมาจากรถ
เธอก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปเอาไว้

เห็นว่าคนขับรถแดงพยายามจะทำร้ายคนขับแกรปคาร์ด้วย
แล้วก็ระหว่างนั้นคนขับรถตุ๊กที่อยู่ด้านหลัง

เหมือนจะมาตีตีรถ
เหมือนจะมาทุบรถเหมือนจะมาตีคนขับรถแกรปคาร์ด้วย

เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอบ้าง What happened to us in the Grab car? We were getting into the Grab car when we were leaving the bus.

The back doors. นักท่องเที่ยวสาวชาวต่างชาติคนนี้นะคะ บอกว่าไม่คิดนะ

เพราะว่าเธอไปมาระหว่างเมืองไทย

เธอก็เห็นว่าคือมันสะดวกก็ใช้ตลอด
แต่เธอบอกว่าถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะคะ
เธอก็ยังจะมาเมืองไทยเพราะว่าเธอรักเมืองไทยมากค่ะ Yeah, I was very sad. It made me sad because I love Thailand, and I it made me sad that those people were so angry. I'm not used to seeing Thailand people so angry. Yes, I love Thailand. I've been coming here for two years, and I

ทางตำรวจท่องเที่ยวก็เชิญตัวนักท่องเที่ยวสาว

ไปให้การกับตำรวจที่สพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่
เธอก็บอกกับตำรวจว่าให้ทีมข่าวของเราไปเป็นเพื่อนด้วยได้ไหม
เธอจะสบายใจถ้ามีนักข่าวไปด้วยเนี่ยค่ะ
พนักงานสอบสวนสพแม่ปิงสอบปากคำเธออยู่สองชั่วโมงนะคะ
เธอก็ให้ยืนยันพฤติการที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ
วันนี้เนี่ยการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยให้เป็นเหมือนบัตรกำนันนะคุณผู้ชมบัตรกำนันเพื่อการท่องเที่ยว
ให้กับนางสาวบริดนี่คนนี้นะคะเพื่อขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ค่ะ
ก็มีข้อความที่บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือและสนับสนุนเธอ
ตำรวจท่องเที่ยวสอบปากคำและให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี
รู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตอยู่ที่เชียงใหม่
ขอบคุณประเทศไทยที่ให้การต้อนรับรักประเทศไทยมาก

อ่าทำอะไรต้องคิดด้วยนะฮะ

ยิ่งเห็นเป็นชาวต่างชาติเนี่ยโอ้โหยังไม่หยุดเลยพฤติกรรมในคลิปเนี่ยนะ
ทีนี้มาดูในฝั่งของคนขับรถตุ๊กที่อยู่ในคลิปนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือนายรุ่งรุษจินาเรือนอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะ
ชายที่ส่งเสียงดังในคลิปเขาก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตอนนี้ตัวเขาก็เดือดร้อนหนัก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปยอมรับว่าใจร้อน
เพราะว่าอัดอั้นมาหลายครั้งแล้วแต่ก็อยากขอโทษสังคม
แล้วก็ขอเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
เรื่องมันก็เงียบไปเงียบไปเงียบไปแล้วคนขับรถรับจ้างทุกวันนี้ ครอบครัวเขาจะกินอย่างไรครับไม่ใช่เพียง
คนคนเดียวนะครับ ครอบครัวเขาจะดีอย่างฐานะฐานะครอบครัวเขาจะดีขึ้นเหมือนคนอื่นก่อมันก็แบบ
รุ่งรุษไงเขาก็จำได้
ก็เลยไปสืบค้นประวัติปรากฏว่าโอ้โหไปเจอคลิปเก่าของนายรุ่งรุษนะฮะ
หรือว่านายบอลนะครับเคยก่อเหตุที่มีคนถ่ายคลิปลงในโซเชียลมารอบหนึ่งแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบสามสิงหาคมปีห้าเก้านะฮะ
นี่นะครับตอนนั้นเจ้าของโพสต์เขียนแคปชั่นว่า
เจอนักเลงสามล้อตุ๊กท้าตีท้าต่อยยกเท้ายกไม้กระบองเหล็กโชว์นิ้วกลางทำกลาง
ความจริงทำเยอะกว่านี้แต่ถ่ายไม่ทันช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ
นี่ตอนนั้นเป็นข่าวดังเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
แล้วเขาก็ถูกดำเนินคดีไปแล้วตอนนั้นตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มดำเนินคดีข้อหา
ข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธนะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ก็มาก่อเหตุตรงนี้อีกนะครับ
ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าได้เรียกคนขับแกรปคาร์มาเปรียบเทียบปรับไปแล้วนะครับ
ข้อหาใช้รถผิดประเภทเป็นเงิน สองพัน บาท
ส่วนคนขับรถตุ๊กเรื่องไปทำร้ายรถเขาไปทำอะไรเขาเนี่ยนะ
เรื่องที่เกิดขึ้นตามคลิปก็ถือว่าเป็นความผิดทางคดีอาญา

แต่จากการตรวจสอบของทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
พบว่านายรุ่งรุษจินาเรือน ที่มาขับรถ ตุ๊กอยู่เนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
ไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ
คือคุณจะไปไล่เอาผิดกับเขาว่าเขาทำผิดกฎหมาย

ก็ได้คุยแล้วก็ชี้แจงกับแก๊ปนะคะว่าว่าคุณจะใช้รถผิดประเภท

ณีค่ะแต่ในเรื่องกรณีกรณีการขู่ทำร้ายร่างกายเนี่ยเป็น
เป็นอำนาจ เป็นความผิดทางอาญา
ซึ่งเป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ

หลังจากที่ประชุมนะคะตำรวจก็ได้บอกเขาแล้ว
ว่าเขาจะต้องรับโทษตามความผิดทางอาญา
ส่วนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรมการขนส่งทางบก
เราก็จะดำเนินการตามอำนาจที่เรามีอยู่
อันนี้เป็นหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกค่ะ

ค่ะเราก็จะพัฒนาเรื่องการจัดระเบียบการใช้รถสาธารณะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ อ่า
ตัวเองก็โดนด้วยนะไม่มีใบขับขี่รถสาธารณะนะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าใช้รถผิดประเภทโดนปรับ สองพัน บาท
เป็นความผิดลักษณะของการคมครูทำให้ทรัพย์สินเสียหาย

นายรุ่งรุษรถตุ๊กเสื้อน้ำตาลเนี่ยอันนี้ไม่มีใบขับขี่สาธารณะ

ใช่แต่มันมีคนอื่นที่ล้อมรถอยู่ด้วยเนี่ย

ที่มาก่อเหตุโวยวายข่มขู่อะไรแบบนี้

ระวังนะฮะเจอก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะท่านทำเองไม่ได้นะ

ใช่ค่ะก็เพื่อป้องกันปัญหาการกระทบกระทั่งขึ้นอีกนะคะ
เช้าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งอาเขตเชียงใหม่

ทำให้ผู้ประกอบการรถบริการสาธารณะ
แบบนี้ค่ะเขาก็ออกมาชูป้ายกัน
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าทางบริษัทรู้สึกเสียใจ
รู้สึกห่วงใยในความปลอดภัยของผู้โดยสารและผู้ขับขี่
โดยได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นและทำการปลอบขวัญไปแล้ว
ยืนยันว่าให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสารและผู้ขับขี่เป็นหลัก
และเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการสืบสวนสอดส่องดูแล
เพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
คือท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะเรื่องนี้นะ
บรรดาผู้ที่เป็นรถสาธารณะทั้งหลายก็ต้องย้อนมาดูตัวเองด้วยว่า
ทำไมคนเขาถึงนิยมไปใช้แอปพลิเคชันในการเรียกรถ
คือค่าบริการมันชัดเจน
ใช่ไหมอย่างท่านผู้ชมส่งข้อความมาหลายท่านบอกว่าโอ้โหเจอขูดรีด
ราคาเท่านั้นเท่านี้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย

คุณผู้ชมก็จะถามว่าแล้วทำไมไม่ทำให้
การเรียกรถผ่านทางแอปพลิเคชัน

ตุ๊กเรียกสี่ล้อแดงเรียกสองแถวเรียกรถอะไรพวกนี้

จะใช้บริการแบบโบกรถปกติก็ได้หรือจะใช้แอปพลิเคชันก็ได้

เดี๋ยวมีคำตอบมาตอบให้